จากมดเนี่ยมาดูเกิลกรุ๊ปกันบ้าง
แต่ว่าเป็นเกิลกรุ๊ปจากญี่ปุ่น
คุณว่าเกิร์ลกรุ๊ปเดี๋ยวนี้มีสักกี่คนดีในวงหนึ่ง

ของดิฉันเนี่ยยกกันมาเลยนะยี่สิบคนค่ะ
เดี๋ยวเขามีห้องเรียนกันเป็นของตัวเองหรือเปล่า?
นี่ไม่ใช่เด็กมัธยมแวะมาหาเรานะ
เป็นศิลปินค่ะต้องบอกว่าแท็กทีมกันมา
แจกความฉดไฉเลยถึงสตูดิโอไทยรัฐทีวีนะคะ

ที่ได้รับความนิยมในประเทศญี่ปุ่น
ตัวแทนของยี่สิบสาวเขาบอกกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐว่า
ที่จะถ่ายทอดจุดเริ่มต้นที่มาที่ไปของวงนะคะ
ทำไมขนกันมาเยอะขนาดนี้
แล้วก็แต่ละคนมีประวัติความเป็นมายังไงด้วย

จะเป็นรูปแบบเดียวกันกับวงในแดนอาทิตย์อุทัยเขานั่นแหละ

แล้วก็ได้ชื่นชมผลงานของยี่สิบสาว

เป็นวงไอดอลอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น
ซึ่งเขาก็มีสาขาต่างๆที่ต่างประเทศ

แล้วรอบต่อมาก็คัดจากรูปโปรไฟล์

แล้วส่วนรอบสุดท้ายก็จะมีกรรมการ

แล้วก็ตอนนี้เหลือ ยี่สิบเก้า คนค่ะ

ฝันว่าจะเป็นไอดอลของทุกคนให้ได้ค่ะ
บางส่วนของพวกเราได้มีการถ่ายทำรายการไปแล้วบ้างค่ะ

แล้วก็จะมีเป็นโรงละคร

แล้วก็จะมีเพจของแต่ละคนด้วยค่ะ
ใครที่ยังไม่ได้ไปกดไลค์กดติดตาม

แต่ว่าเป็นน้องของวงญี่ปุ่น

ว่าเขาจำชื่อกันได้ยังไงยี่สิบคน

รวมกันจะเท่ากับเราสองคนอยู่แล้วหรือเปล่า

ฉันไม่อยากจะไปให้คำตอบกับคุณในเรื่องนี้